นี่เพราะว่านายแบงค์ตู้กระจกนี่ฉายาเขา
อยู่ไปขโมยรถสายตรวจ

เขาก็ติดทะเบียนตาโล่เอาไว้
แต่คุณไปขโมยจากหน้าห้าง

ทีนี้ตำรวจตามไปควบคุมตัวสิครับ
ดูจังหวะนี้กันหน่อยนะฮะ พวกผมจะให้พี่ เป็นนักบิดแทนผม
นี่ฮะก็ต้องล็อกตัวควบคุมตัวไว้
ตอนแรกเขาบอกรถพ่อผมรถพ่อผมใช่ไหมฮะ
เหตุการณ์นี้เป็นช่วงที่ตำรวจภูทรเมืองอุดรธานี

ช่วยกันเข้าไปล้อมจับกลุ่มตัวของนายแบงค์ตู้กระจกฉายา
ของนายบัณฑิตอายุยี่สิบหกปี

ขโมยหรือว่าฉกรถจักรยานยนต์สายตรวจของสภ.เมืองอุดรธานี

ทำไมถึงช่างกล้าไม่กลัวอะไรเลยเหรอ
แล้วก็ติดป้ายทะเบียนตาโล่อยู่คือจอดอยู่หน้าห้างสรรพสินค้า

วงจรปิดตอนที่เขาขี่มาที่อู่แห่งนี้นะครับ
กล้องวงจรปิดจับภาพมาได้

มาตรวจตาอู่ไม่ใช่นะฮะเป็นนายแบงค์ตู้กระจกนี่แหละครับ
โดยในแบงค์ตู้กระจกตอนที่ถูกควบคุมตัวก็มีอาการเมา
พูดจาไม่รู้เรื่องเขาอ้างบอกว่า
เขาเป็นพ่อค้ามีฉายาแบบนี้คือแบงค์ตู้กระจก

ทะลุกระจกเข้าไป ตามฉายาเลยนะตู้กระจก โอ้โห
ทะลุกระจกเข้าไปเอาแล้วแค่จะแวะมาที่อู่ซ่อมรถ

ต้องควบคุมตัวไปสงบสติอารมณ์
แล้วก็ไปสอบสวนเพิ่มเติมที่โรงพักนะครับ
ทีนี้มีพลเมืองดีซึ่งเป็นรายเดอร์ส่งอาหารนะคุณนะ
เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นผมรออาหารอยู่หน้าห้างนะ
ได้ยินเสียงร้องคนตะโกนบอกมีคนขโมยรถตำรวจมีคนขโมยรถตำรวจ
แต่ตอนนั้นเขาก็ไม่ได้ขี่รถตามไปนะฮะ
กระทั่งได้ขี่รถมาส่งอาหารแถวแยกบายพลาสบ้านจันทร์
จึงเห็นคนร้ายแม่ขี่รถสายตรวจของตำรวจอย่างเท่เลย

ก็คิดว่าคงเป็นคนเดียวกันแหละที่เขาตะโกนกันมาขโมยรถตำรวจเนี่ย
เขาก็เลยนี่สะกดรอยตามนะ
ขี่ตามไปเรื่อยจนมาถึงอู่แห่งนี้

ก็เลยแจ้งตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบนะฮะ
แล้วก็ควบคุมตัวนายแบงค์ตู้กระจกเอาไว้นะครับ
ขณะที่ตำรวจบอกว่าก่อนเกิดเหตุชุดสายตรวจหนึ่งเก้าหนึ่งนะ
รีบไประงับเหตุวุ่นวายในห้างสรรพสินค้านะครับ
ก็เลยรีบจอดรถจักรยานยนต์ไว้หน้าห้าง
แต่ตำรวจไม่ได้ดึงกุญแจออก
แม่เขาก็เลยขึ้นไปควบไปขี่ออกมาได้นะฮะ
เห็นกุญแจพร้อมเสียบไว้แบบนั้นนะครับ
พอตำรวจออกมาจากห้างก็พบว่าถูกขโมยไปแล้ว
ก็เลยไล่ติดตามคนร้ายแล้วก็เข้าจับกลุ่มได้ในที่สุดนะครับ
ตรวจสอบประวัติแบงค์ตู้กระจกหรือว่านายบัณฑิต
เคยถูกตำรวจภูทรบ้านดุงของอุดร
จับกลุ่มในข้อหารักทรัพย์มาสองครั้ง
และข้อหาสูดดมสารระเหยอีกหนึ่งครั้งนะครับ
แต่ครั้งนี้จากการตรวจปัสสาวะไม่พบสารเสพติด
ก็คาดว่านายบัณฑิตอาจจะสูดดมสารระเหย

และไอ้ที่เห็นป้ายเมื่อกี้ที่วางอยู่บนท้ายรถมอเตอร์ไซค์
คือคนที่เป็นช่างซ่อมในอู่เขาบอกเลยนะว่า
แบงค์เนี่ยมาถึงปุ๊บอยู่ดีก็เดินเข้าไปในอู่
ไปเอาอะไรไขควงอะไรมางัดเอาป้ายทะเบียนออก